ก็ เหตุการณ์ที่ผ่านมาก็ประมาณเนี่ยพรุ่งนี้ก็ยี่สิบแล้วครับ
ยี่สิบก็คือหนึ่งเดือนที่คุณพ่อเสีย เอ่อมันเร็วนะฮะ
มันเร็วมันเร็วมากสำหรับ สำหรับสำหรับครอบครัวสำหรับพวกผมอะ
คือ ผมเพิ่งนึกไปเมื่อวานเมื่อประมาณสองวันที่แล้วเฮ้ย
นี่จะจะครบหนึ่งเดือนที่ที่ที่พ่อผมเสียแล้วเหรออะไรเงี้ย ก็ตอนนี้สภาพครอบครัวก็ก็ก็ก็ต้องปรับตัวครับ
ยิ่งคุณแม่ก็คือจะคือจะไปทานข้าวคุณพ่อทุกวัน
คุณพ่อเป็นคนกลับบ้านทุกวันครับ เขาก็ยังนั่งเหม่อนั่งร้องไห้ของเขาอยู่ ขออนุญาตย้อนกลับไปวินาทีแรกที่เราได้ทราบข่าวว่าเออคุณพ่อ เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นยังไงบ้าง
ชั่วโมงนั้นก็เป็นวันปกติครับวันทำงานของผมวันหนึ่งอะไรอย่างนี้ ไปถ่ายละคร
ซึ่งวันนั้นมีซีนนี้ด้วยมีซีนเดียว เป็นซีนที่พูดว่า
คุณไปหาหมอบ้างนะคุณเข้าโรงพยาบาลไปตรวจบ้างนะคำนี้คำเดียวเลยครับ

ในเมื่อไปงานงานต่อเนี่ยคุณพ่อโทรมาหาผม
ถึงงานยังลูกไปงานไปงานอีกงานหนึ่งต่อทันไหม
ผมก็บอกว่าเออผมไปทัน
อะไรอย่างนี้เออแล้วงั้นเดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะ

ซึ่ง ก็ไปกินข้าว
ผมก็ไปไปหลังจากนั้นเสร็จเสร็จงานตรงนั้น
ผมก็ไปกินข้าวที่ที่เซ็นทรัลไปร้านอาหารร้านอาหารหนึ่งอะไรอย่างนี้

แล้วทีนี้ก็มีเสียงโทรศัพท์โทรเข้ามา

คุณพ่อผมโทรมาบอกว่า เอ้ยอยู่ไหนเนี่ย
มาช่วยป๊าหน่อยป๊าหายใจไม่ออกป๊าไม่ไหวแล้ว
โทรมาด้วยเสียงที่แบบ ไม่ไหวแล้วอะ
เขาพยายามจะหายใจแต่ว่าเขาหายใจไม่ได้แล้ว
แล้วหลังจากนั้นผมก็ถามคุณพ่อผมว่าคุณพ่อผมอยู่ไหน
อยู่ตรงไหนเป็นอะไรทำไมหายใจไม่ออก
เขาบอกว่า เขากลัว เขาอยากกลับบ้าน
เพราะว่าผมก็แบบเออ รอแป๊บนึง
ตอนนี้อยู่ตรงไหนเขาเขาก็ยังมีสตินะครับ

แล้วเขาจอดตรงป้าย ป้ายป้ายบอกทางอะ
ซึ่งป้ายบอกทางมันเขียนว่าบางบางพลีกับสำโรง
พ่อผมก็ก็คงจะมองแล้วคงจะบอกเออบางพีนะลูกบางพี
ผมก็โอเค กำลังไปนะป๊าอะไรเงี้ยผมก็
หลังจากนั้นผมก็โทรประสานทาง ทางทางสายด่วนให้ให้ให้ให้ไปช่วยคุณพ่อ
ดังนั้นผมก็ขับรถไป แต่ในใจผมก็คิดว่าคุณพ่อผมยังอยู่
เพราะว่าผมไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าหลังจากนั้นก่อนหน้านั้นเนี่ย
คุณพ่อผมไม่มีอาการอะไรเลยเป็นคนปกติเป็นคนแข็งแรงที่
คือหกสิบก็ยังแข็งแรงครับ
ก็ขับรถไปขับรถไปจะถึงแล้ว ก็โทรหาคุณพ่ออีกทีหนึ่ง
คุณพ่อรับสาย แต่เสียงคุณพ่อพูดไม่ได้แล้ว
เสียงคุณพ่อพูดกับเออเออเออ
พยายามสื่อสารกับลูกอะไรเงี้ยแต่ ไม่สามารถพูดได้แล้วอะไรเงี้ย
ก็ขับรถไปแต่ในใจยังคิดว่าพ่อผมไม่เป็นไร
พ่อผมยังอยู่ ในใจลูกคือลูกคนหนึ่งที่จะแบบเออ

ขับรถไปถึงก็มีสายหนึ่งโทรเข้ามา
บอกผมว่า พ่อไม่อยู่แล้วนะพ่อไปแล้วอะไร
หลังจากนั้นผมไม่รู้ว่าผมขับรถถึงพ่อผมได้ยังไง
สติผมหลุดแต่ผมลอยอะฮะ ผมลอยผมลอย ผมขับรถ

ไปไหนไม่รู้อะลอย ลอย ใช่ครับผมไม่รู้ว่าผมถึงพ่อผมยังไง ผมไม่รู้ผมหักเลี้ยวยังไงผมถึงยังไงผมถึงตอนไหนผมเขียนผมเห็นนะว่าผมขับรถเรื่อยๆแล้วผมผม เห็นไฟ
พ่อผม เอ่อจังหวะที่ลงไปลงลงไปเห็น

มีวันนั้นวันเดียวที่คุณพ่อผมไปถึงบ้าน

ณจุดนั้นถ้าคุณพ่อผมหัวใจวายเนี่ย
มันมีเวลามันมีเวลาประมาณ สิบห้า นาทีครับ
แต่เวลาชั่วโมงนั้นเป็นชั่วโมงเร่งด่วนที่คุณพ่อต้องกลับบ้าน
แล้ว รถมันค่อนข้างติดมาก
กว่าผมจะแหวกไปหาคุณพ่อได้ประมาณสองชั่วโมง
แล้วผมก็ไม่มีรถผมก็เปิดกระจกแล้วก็โบกรถให้หลบ

ใช่แต่ก็ต้องขอบใจเพื่อนร่วมทางครับ
เหมือนเหมือนเขาเห็นว่าผมเปิดไฟฉุกเฉินแล้วผมแบบ โบกมือแล้วแบบคือเขาก็รีบหลบหลบหลบกันใหญ่เลย

กว่าจะขับไปหาคุณพ่อได้ประมาณสี่สิบกว่ากิโล

ก็กว่าจะถึง ก็ไม่ทันแล้วอะไรเงี้ยคุณพ่อก็ ก็ไปแล้ว

ว่าคือเห็นคุณพ่อไม่มีลมหายใจแล้ว
ไม่มีใครคิดว่าพ่อผมจะแบบ

ก่อนหน้านี้ท่านเป็นมีอาการ
ท่านมีอาการครับท่านมีอาการครับท่านมีอาการก่อนนั้นก่อนหน้านั้นสองวันครับ
ก่อนนั้นก่อนหน้านั้นก่อนเสียชีวิตเนี่ย แม่มาบอกผมว่าเอ้ยป๊าเนี่ยนอนไม่ได้เลยนะ
แน่นอกทั้งคืนเลยอะไรเงี้ย แต่พ่อผมก็คิดว่าเออเดี๋ยวคงหาย
พ่อผมก็คือเขาดื้อเขาไม่ยอมไปหาหมอ
แต่เราไม่รู้ว่ามันเป็นอาการของโรคหัวใจ
ใช่ครับผมไม่รู้คือผมมาสื่อสารกับคุณแม่ผิดด้วยแหละ
คุณแม่บอกว่าเออแน่นแถวๆเนี้ยผมก็คิดว่าจะเป็นโรคกระเพาะหรือว่าอะไรใช่ไหม ใช่ อาจจะแบบว่าเลยไม่ อืด ก่อนหน้านี้ไม่ได้มีไปตรวจสุขภาพ คือไม่ได้มีอาการ

ผมสะกิดมากคือเขาบอกว่าเขาอยากกลับบ้าน บอกว่ากลับบ้านทุกวันมีวันนั้นเขาไปถึงบ้านวันเดียว ตอนนั้นวันนั้นใครบอกแม่ ใครเป็นคนบอกคุณแม่ ครับ เอ่อทีแรกคุณแม่ยังไม่บอกครับอ่าจนไปถึงโรงพยาบาลครับคุณแม่ก็ก็บอกแม่ว่าเออ พ่อไม่อยู่แล้ว เสียใจไหมครับที่ไปถึง เอ่อเสียใจครับ พยายามสุดแล้วนะไปหาพ่อตัวเอง
ก็ ผมก็ไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วอะ สภาพจิตใจคุณแม่เป็นยังไงบ้าง เพราะท่านต้องกินข้าวกับคุณพ่อทุกวันเออ หนักครับ เพราะว่าพ่อผมจะขับรถมารับแม่ผมทุกทุกทุกเย็นไปกินข้าวอะไรเงี้ยและคุณแม่ผมจะนั่งชิงช้าตัวเดิม นั่งเก้าอี้ตัวเดิมแล้วก็มองเหมือไปนอกบ้าน สงสงสาร คนที่ เตรียมใจไม่ทันอาจจะเป็นคุณแม่ด้วยมากกว่า ใช่ครับใช่ครับ
ดีขึ้นครับดีขึ้น ล่าสุดยัง ฝันหาคุณพ่ออยู่เลย ผมไปไหว้พระวัดหนึ่งมา อ่าแล้วก็ขออธิษฐานเขาว่า เอ่อถ้าผมมีบุญขนาดไหนหรือว่าอยากมีบุญมีอะไรเงี้ย ช่วยผมเนี่ยไปเจอคุณพ่ออีกครั้งหนึ่งได้ไหมอยากเจออยากอยากคุยกับเขาอะไรเงี้ย สุดท้ายก็ อีกวันหนึ่งก็มาเลยครับอีกวันหนึ่งผมผมก็ฝันฝันเหมือนเป็นผมลงไปข้างล่างไปทำงานอะไรเงี้ยแล้ว
ก็เจอ คุณพ่อนั่งสูบบุหรี่ท่าเดียวท่าเดิมเลย แล้วก็เราก็ถามเขาว่ายังไม่เลิกสูบบุหรี่อีกเหรออะไรเงี้ย แล้วผมก็ถามว่าเป็นยังไงบ้าง เขาบอกว่าสบายดีไม่ต้องห่วง
แล้วผมก็บอกว่าเออผมคิดถึงเขานะครอบครัวคิดถึงนะ เขาบอกว่าเขาคิดถึงเหมือนกัน
เพราะผมเป็นคนน่ารักครับ ผมเป็นคุยเป็นคนคุยเขาทุกเรื่อง ผมยังเสียใจทุกวันนี้ผม ยังยังทำไม่ดีที่สุด
ยังยังมีสิ่ง อืมยังยังเขายังเป็นห่วงเขายังเป็นห่วงเขายังเป็นห่วงชีวิตผมอยู่เยอะ
เพราะว่า เอ่อผมก็ลึกๆแล้วผมก็มีเรื่องส่วนตัวที่ที่มีปัญหาเยอะครับ
ไม่ไม่ใช่ว่าจะ เห็นเล่นแสดงละครหรือแบบ งานเยอะแล้วจะมีชีวิตที่ เรียบหรูมันไม่ใช่เลยครับ
อะไรไหมต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวด้วยดูแลคุณแม่ด้วย เออแรกแรกแรกแรกแรกแรกๆก็จะจะค่อนข้างที่จะ ยังรับอะไรไม่ได้
เพราะว่า ด้วยความที่ เราต้องมาจัดการ จัดการเองทุกอย่างแล้วขั้นตรงขั้นตอนเราก็ไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอ่อ ไม่รู้ สิ่งใดที่ห่วงพ่อห่วงท็อปมากที่สุดอะ เรื่องงานนี่แหละครับเรื่องงาน
งานเรื่องชีวิตเนี่ยครับเพราะว่า ตอนเด็กๆเนี่ยผมค่อนข้างที่จะ เกเรเยอะใช่
แล้ว เป็นเพราะคุณพ่อด้วยแหละคุณพ่อเนี่ยพยายาม พยายามเขาเรียกเป็นคนปั้นเลยดีกว่า
คนช่วยนู่นช่วยนี่อะไรอย่างเงี้ย พยายามพยายามพยายามสอนลูกในทางที่ดี
อีกไม่ไม่กี่ปีเนี่ยเขาจะกลับมามาขับรถให้ผม เพราะว่าเขาอยากพักผ่อน เขาก็เลย
ก็เลยไปก่อนไม่ได้ดูแล นิวได้บอกอะไรคุณพ่อไปไหมครับตอนที่ อ๋อ ตอนที่
ก่อนก่อนเสียครับก็เคยเคยคุยกันครับว่า

ถ้าถ้าถ้าถ้าถ้า

คือผม ทำผิดมาอย่างหนึ่งอะไรเงี้ย ทำผิด มาอย่างหนึ่งแล้วเขารู้เรื่อง
แล้วเขาบอกว่าเออ ป๊าตายไปมันจะรู้สึกหรือ
อะท็อปอยากจะบอกเหตุการณ์อะไรว่ามันเป็นแค่เสี้ยววินาทีเดียวถ้าคนที่ทางบ้านด
เออ ใช้คำนี้ดีกว่าเออ เมื่อก่อนเราเราเรา เราบอกคนอื่นว่า
บอกแต่เรายังไม่รู้จักคำนั้นนะ เรามารู้จัก คำนั้นอะ
พ่อเราไปมีความสุขนะไม่ต้องไม่ต้องไปซีเรียสนะ
คำนั้นมันมันสามารถใช้ได้จริงครับ แล้วมันทำให้เราดีขึ้นในชั่วขณะขณะหนึ่ง

ผมก็อยากอยากจะบอกใครหลายๆคนที่ คน คนทุกคนทางบ้านเนี่ย
จะเห็นบ่อยว่า พวกดาราศิลปินหรือว่าพวก หลายๆคนมาบอกว่า
เออคุณรีบกลับแม่คุณเถอะในวันที่คุณพอมีเวลาในวันวันที่คุณคุณพ่อคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่

เมื่อก่อนผมไม่รู้สึกเลยอะเมื่อก่อนผมรู้สึกว่าเฮ้ย จะจะจะอย่างนั้นทำไมวะ
เรามีเวลาตั้งเยอะแยะที่จะทำแต่เมื่อเราเจอตัวเองเนี่ย มันไม่มีเวลานะ
มันมันเวลานั้นมันมันไม่มีแล้ว ในวันที่บอกรักเขาเขาไม่มีอะไรที่จะตอบโต้แล้ว

มีการบอกคุณพ่อไหมครับว่าเราจะดูแลคุณแม่แทนคุณพ่อ
บอกครับบอกครับเคยบอกครับว่าเอ้ยเดี๋ยวไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะอีกอีกแป๊บนึงจะสำเร็จแล้ว
อีกนิดนึงจะได้ละจะจะจะทำให้ครอบครัวสบายอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็เคยเคยบอกท่านไว้ใช่
เออ ก็ ก็ไม่ต้องห่วงครับก็พยายามจะจะทำ ไม่ต้องกลัวแม่เหงาแน่นอน
คือ จะกลับบ้านให้ไว เมื่อก่อนโทรมาป๊าโทรมาไม่ค่อยรับโทรศัพท์
ทุกวันเนี้ยมันไม่มีมันมีเสียง
โทรมาแล้วอยากรับโทรศัพท์เขาแต่เขาไม่อยู่แล้ว
อยากจะฝากทุกคนว่าเออมันยังมีเวลาก็ทำเถอะครับ
สำหรับเรื่องงานเรื่องอะไรตอนนี้มันดีขึ้นลงตัวมากขึ้น
ดีขึ้นครับดีขึ้นครับมี ผู้ใหญ่ให้โอกาส
พี่เอสพี่ชอตก็ ส่งงานมาให้เรื่อยๆ

ความมั่นใจมากขึ้น ใช่ก็ก็มีมีมีงานมีงานขึ้นเรื่อยๆครับ
ว่าเราทำในสิ่งที่คุณพ่อวางแผนที่เขา ตกเรา หมายถึงว่า เออ ให้เรามาเป็นณวันนี้ได้ไหม วางแผนให้เราวางแผนให้เรา
ตามที่เราตั้งใจได้หรืออย่าง

เพราะว่าผมเขาเป็นพ่อเป็นลูกกับผม
เขารู้ว่าผมมีปัญหาจุดไหน
ผมผม มีปัญหากับใคร

หรือว่าผมอยู่ในสถานการณ์แบบไหนเขารู้หมดครับ